คุณผู้ชมครับมาดูเหตุระทึกกันบ้างนะครับ
เพราะว่ารถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อไฟลุกท่วมระเบิดตูมเลย
เปลวเพลิงแดงโชดช่วงขึ้นฟ้าเลยล่ะครับ
ตำรวจสพสะบัวอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็รถดับเพลิงจากเทศบาลสะบัว

ระงับเหตุไฟไหม้รถบรรทุกพ่วง
บนถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรี
มุ่งหน้าฉะเชิงเซาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นรถบรรทุกแป้งมันสำปะหลังนะครับ
โดยไฟได้ลุกไหม้บริเวณล้อของตัวลาก
แล้วก็ลุกลามขึ้นไปในห้องโดยสารของรถบรรทุก
จากนั้นไฟมันลามรุนแรงขึ้น
มีเสียงระเบิดดังเป็นระยะ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับจึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่ก็ทำให้เพลิงไหม้หัวลากทั้งหมด
แล้วก็ลามไปไหม้สินค้าที่เป็นแป้งมันเสียหาย
โชคดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าถือว่าเป็นเหตุระทึกเพราะมีเสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลา
ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงนะครับ
นายอำนาจศรีจันทราอายุสี่สิบสองปีเป็นคนขับรถ

เพื่อไปส่งที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางข้างขวาของรถมันระเบิด
เมื่อลงไปดูก็พบว่ายางระเบิดขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง
จากนั้นนะครับก็มีเพลิงลุกขึ้นมาทันที
พยายามเอาน้ำสาดแต่ก็ไม่สามารถจะดับเพลิงได้
แล้วมันก็ไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
จนมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือ
โชคดีที่ภรรยาแล้วก็ลูกวัยแปดขวบหนีออกจากตัวรถได้ทัน
ตำรวจจะสอบสวนคนขับรถบรรทุกพ่วงอย่างละเอียดอีกครั้ง

พร้อมกับประสานทางบริษัทเข้ามาทำการเก็บกู้ต่อไปครับ